ผู้ใหญ่บ้านที่บางพลีสมุทรปราการนะครับถูกลูกบ้านเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงวันแม่นะฮะสิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา
นี่นะฮะนายสมหวังฮิรันทัศน์อายุห้าสิบแปดปีเสื้อสีฟ้านะฮะนี่ฮะ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าตะบนบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ขี่จักรยานยนต์ออกจากลานกิจกรรมในหมู่บ้าน
หลังไปร่วมกับชาวบ้านเก็บกวาดตัดต้นไม้ทำความสะอาดชุมชน
เห็นรถกระบะนี่คันสีดำเห็นไหมฮะนั่นฮะ ขับตามหลังมาถึงทางโค้งตรงนี้เนี่ย
คนในรถเปิดประตูเรียกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านให้จอดรถค่ะอ่าเขาก็จอดฮะ
นึกว่าลูกบ้านมาเรียก ปรากฏว่าถูกลงไปชกหน้าจนตกจากรถ
แล้วอีกคนนึงอยู่ในรถนะฮะ อีกคนนึงลงไปถือไม้เบสบอลไปด้วย
นี่คนนี้นี่ไปฟาดเขาอีกนะฮะจนสลบกับพื้นไปเลย
แล้วทั้งสองคนก็พากันขับรถกระบะหลบหนีไป
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบไปช่วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
ซึ่งตอนนั้นนอนนิ่งสลบอยู่กับพื้นแล้วนะครับก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกัน
เรียกรถไหม เรียกดิเรียกเรียกเรียกรถมาเลย แล้วรถคันไหนชนอะ รถตีคนข้อคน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
แทบไม่ไหวนี่ฮะชาวบ้านก็มาช่วยกัน
หนึ่งในผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกบ้านของคนเจ็บนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วไปมอบตัวที่สพบางพลีนะฮะ
ขณะเดียวกันมีกล้องวงจรปิดนะครับคนก่อเหตุชื่อในบูนะฮะท่านผู้ชมครับ
นี่ปากซอยบ้านในบูนะฮะ
เจ็ดนาฬิกาเก้านาทีวันที่สิบสองสิงหาคมวันเกิดเหตุนะครับ
รถเก๋งสีแดงของในบูขับเข้ามาในซอยไปจอดหน้าบ้าน
ก่อนที่ในบูเนี่ยจะลงมาจากรถ แล้วเดินเข้าบ้านพร้อมกับลูกสาวแล้วก็ลูกชาย นะครับ
อันนี้ตอนเช้านะครับ จากนั้น ช่วง เย็นนะฮะ
นาฬิกาสี่สิบนาทีนี่บูนี่ถอดเสื้อเดินมานี่ฮะ
ตอนเช้านะเดินเข้าบ้านนะครับเข้ามาในซอยนะฮะ
นาฬิกาสี่สิบนาทีเนี่ยในบูก็เดินถือไม้ออกมาพร้อมกับเพื่อนแล้วก็ญาติ
นี่ถือไม้มาเลยรอบนี้นะฮะถอดเสื้อมาเลยกางเกงสีฟ้านี่นะฮะ
คาดว่ากำลังจะไปก่อเหตุนั่นแหละ
ผ่านไปเก้านาทีคือสิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีในบู๊เดินถือไม้ไปกับเพื่อนแล้วก็ญาติ
กลับเข้ามาที่บ้าน อันนี้คือไปทำร้ายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
กลับมาที่บ้านนะครับ
คุณสุชาดาลงพื้นที่ไปนะครับที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
ได้เจอกับผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่พรวิพาอายุห้าสิบเก้าปี

ผู้ใหญ่บอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นวันที่คนในชุมชนร่วมกันทำจิตอาสา
กวาดถนนตัดต้นไม้ในหมู่บ้านเนื่องในวันแม่แห่งชาติ
เสร็จกิจกรรม ผู้ช่วยสมหวัง เห็นในบู๊กำลังตีลูกชายแบบตีจนไม้หักอะ
เขาก็เข้าไปห้ามไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นบอกเออเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะ
ก็เลยเข้ามาดูหน่อยเนี่ย ซึ่งก็ดูปกติดี ไม่ได้มีเหตุการณ์มีเรื่องมีราวต่อเนื่องกระทบกระทั่งอะไรกัน
จนกระทั่งนั่นแหละในบู๊เนี่ยไม่รู้อาจจะเครียดแค้นหรือยังไงก็ขับรถมาแล้วก็มาก่อเหตุ
ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมหวังเนี่ยผู้ใหญ่บ้านยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับใครนะครับ
คอยสอดส่องดูแลชาวบ้านเป็นอย่างดีไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมในบูเนี่ยถึงต้องทำรุนแรงขนาดนี้
แต่ทำไมคะทำไมสังคมสมัยนี้ถึงโหดร้ายอะถึงทำกันได้ขนาดนี้แค่แค่ถามแค่นี้เองอะนะคะ
คือบางทีผู้ช่วยแกอาจจะเป็นห่วงเด็กก็ได้ ใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะถ้าตรงนี้เนี่ยใช่เพราะคนเนี่ยที่เขามาเดินออกกำลังกายเนี่ยเขาเห็นเขาเห็นว่ามาตีตีหนักมากตีจนไม้หักค่ะแล้วก็เสียงดังผู้ช่วยก็เลยได้ไปสอบถามนะคะผู้ช่วยก็เลยได้ไปสอบถามว่า อะไรกันมีอะไรกันก็แค่นี้เองค่ะเราก็ไม่รู้แล้วก็ไม่ได้คิดแล้วไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรอยู่ในใจด้วยว่าโอ้โหมันจะมีเรื่องราวถึงขนาดนี้
ขณะที่ภรรยาของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับบอกว่าตอนนี้อาการของสามีก็เริ่มดีขึ้นยังปวดศีรษะอยู่บ้าง เหตุการณ์ตอนที่เข้าไปห้ามเนี่ยนะฮะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใส่ชุดข้าราชการนะตอนห้ามเหตุตอนเช้าเห็นเขาตีลูกอยู่จนแบบโอ้โหตีแรงเหลือเกินเนี่ย ตกเย็นก็เปลี่ยนชุดใส่เสื้ค่ะอผ้าทั่วไป ผู้ก่อเหตุขับ

ที่ทำลงไป ซึ่งก็อยากจะขอโทษแทนพี่ชายเขาด้วย
อะไรหรือเปล่านะฮะ คือตีก็ไม่ยั้งเลยนอกจากต่อยด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ถูกแจ้งข้อ
หาไปนะฮะในบู้ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ